นี้คุณผู้ชมคะเจ๊บัวบานคุณผู้ชมรออยู่ใช่ไหมคะ
กรณีที่เจ๊บัวบานไปทำถาดอาหารหกใส่เจ้าอาวาส
แล้วก็ออกมาปฏิเสธบอกไม่ได้ตั้งใจไลฟ์สดขายของมากไปหน่อย
ก็เลยเวียนหัวหน้ามืดแล้วก็เลยเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น
คลิปนี้เป็นคลิปแรกที่ปรากฏออกมานะคะเนี่ยที่เกิดเหตุ
แล้วคนก็วิพากษ์วิจารณ์กันไปนะคะ
ว่าเป็นอย่างที่เจ๊บัวบานได้ออกมาให้สัมภาษณ์หรือเปล่านะคะ
ว่าหน้ามืดวิงเวียนเพราะว่าไลฟ์สดดึกไปหน่อย
ปรากฏว่าชาวโลกออนไลน์ไปเจอหลักฐานที่เจ๊บัวบานพูดเอาไว้ก่อนหน้านี้
พูดว่า ทุกท่านนะคะ คุณผู้ชมดู
รบกวนทุกท่านนะคะ ที่จะนะคะ ที่จะไปช่วยกันนะคะ ไปช่วยกันนะคะ ไปช่วยกันที่วัดนะคะ โหหิ้วโหหิ้วเลยค่ะ
จะสึกหรือไม่สึก ถ้าไม่สึกก็ไปอยู่ที่อื่นบ่ยาก
อันกูเป็นผู้ยกพระเข่าสุมืออยู่อีแห่
เนี่ยค่ะไอ้ตรงสองประโยคสุดท้าย

เป็นสิ่งที่เจ๊บัวบานพูดเอาไว้ในไลฟ์สดก่อนหน้านี้
แล้วชาวโลกออนไลน์เขาแคปเอาไว้ได้ค่ะ
ตรงนี้ทำให้มีการเชื่อมโยงว่าอ้าวแล้ว
ที่มันปรากฏเป็นคลิปที่ปรากฏออกมาก่อนหน้านี้ล่ะ

แสดงว่าเจ๊เป็นคนกว้างขวางในแถวนั้นนะ
เพราะมีการไลฟ์สดมีคนเข้ามาดูเยอะอยู่นะ
นี่ค่ะอันนี้เป็นคลิปที่เจ๊บอกว่าเจ๊ไม่ได้ตั้งใจ
แต่ก่อนหน้านี้นะคะเจ๊ได้พูดเอาไว้อย่างที่ไลฟ์สดเอาไว้นะคะนี่ก็เป็นสิ่งที่ สร้างสร้างความเชื่อมโยงที่หลายๆคนก็จับมาเชื่อมโยงกันนะคะวัดเจริญวารีค่ะนะเมื่อเช้านี้ผู้เฒ่า
ขึ้นไปบนกุฏิของพระประเสริฐฐานุตโรเจ้าอาวาส
ไปสอบถามอาการบาดเจ็บแล้วไปให้กำลังใจท่าน
ท่านได้พูดถึงเงินสามล้านที่ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าว
บอกว่าถ้าเจ๊บัวบานจะมาขอขมาให้เอาเงินสามล้านมาเป็นค่าทำขวัญ

ท่านบอกว่าที่พูดไปตอนนั้นเพราะโมโหที่โดนกระทำ
หากจะขอขมาก็ไม่ติดใจแต่ในส่วนของโทษตามกฎหมาย
ท่านบอกว่ากันไปตามกระบวนการ
นี่ชาวบ้านเขาขึ้นไปพบท่านในวันนี้นะคะ ครับ

ที่ว่าถ้าไม่มีเงินสามล้านไม่ต้องมาขอคำมา
ตอนนี้หลวงตายังยืนยันคำเดิมอยู่หรือเปล่าครับ

คือไปเพราะว่าโมโหซื่อ
ไหนมามันบอกอยู่ยังเปรี้ยวอยู่
ครับแล้วแล้วที่ผ่านมาเคยมีปัญหาอะไรกับคนนี้มาก่อนหรือเปล่าครับ

เห็นบอกว่าญาติเป็นญาติกันนามสกุลเดียวกันจริงหรือเปล่าครับ

แล้วเวลานี้คนที่ก่อเหตุแต่งขันห้ามาขอขมาหรือยังครับ?

ส่วนพี่คนนี้คือพี่คนที่ถ่ายคลิป
ตอนที่เจ๊บัวบานเนี่ยยกอาหารจะไปถวายพระ

ที่พลาดวันนั้นคือต้องบอกอย่างนี้

เพราะว่าพี่เนี่ยพี่มันทนาเนี่ยเขาดูคลิปไลฟ์สดในวันนั้น
แล้ววันที่เจ๊บัวบานพูดบอกว่าเดี๋ยวจะยกสำรับไปเทใส่

เขาเลยแบบอะวันนี้มีสำหรับจะไปถวายพระ

แล้วมันเป็นจังหวะที่มันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาจริง

แต่นี่คือสิ่งที่เขาถ่ายภาพเก็บเอาไว้
เป็นเหตุการณ์ที่เขาถ่ายมาได้อย่างพอเหมาะพอเจาะนะ
เขาคิดขึ้นมาได้ในตอนนั้นว่าเขาเคยดู
บัวบานเคยพูดไว้เขาเลยตั้งกล้องถ่ายไว้
ก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นจริงนะคะครับ
ในส่วนของคดีค่ะภูมิกับสพชนบทบอกว่า
ตอนนี้อยู่ระหว่างรอผลตรวจจากแพทย์โรงพยาบาล

ถ้าผลออกมาชี้ว่าเจ้าอาวาสบาดเจ็บ
ก็จะแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายกับเจ๊บัวบาน
แต่ถ้าบาดเจ็บเล็กน้อยก็จะเป็นข้อหาระหูโทษ
เปรียบเทียบปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาทค่ะ